ตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าลีกไทยเราแข็งแกร่งใช่ไหม

จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเรามองจริงๆ มันแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า
แล้วเราเกิดได้ไปจริงๆอะ แต่ฐานเราไม่มีฐานเราไม่แน่น

ถึงเราไปเราก็ไม่ควรไปแหละ
เพิ่มโคต้าจาก สี่ ทีมครึ่งเป็น แปด ทีม ครึ่งนะครับ จืดหวาน
ไม่รอช้าไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับพี่โยโยธินอารีการเลิศครับ
จริงไหมครับพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลีกเรามันแข็งแกร่งเนี่ย
คือทีมชาติเรามันก็จะแข็งแกร่งไปด้วย
คือเคยได้ยินแต่บอกว่าถ้าทีมชาติแข็งแกร่งลีกจะแข็งแกร่ง
มุมพี่โยพี่โยผ่านมาทั้งสองรูปแบบแล้ว

จริงไหมนี่คือตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าลีกไทยเราแข็งแกร่งใช่ไหม

จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเรามองจริงๆมันแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า
ถ้าหากว่าเรามองจากเรื่องขององค์ประกอบต่างๆโอเคเราอาจจะมองว่า
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ใช่เราดูดีขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับพวกชาติอื่นๆล่ะ

เพราะว่าของเขานี่ก็ยังเขาเรียกว่ายังเตาะแตะกันอยู่
ขณะที่ของเราเองเนี่ยถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบหลายอย่าง
คือถ้าถามว่ามาตรฐานของตัวต่างชาติที่เข้ามาดีไหมดีขึ้น
มีพวกตัวทีมชาติ ชุดใหญ่มาเล่นมากขึ้น อ่า
มีคนที่มีชื่อเสียงเข้ามามากขึ้น

ทีมใหญ่มีอยู่ไม่กี่ทีมที่แข่งกันเอง
ขณะที่ทีมเล็กทีมกลางนี่ก็คือ
ก็แค่ประคองอันดับของตัวเองไป
มันไม่มีการแข่งขันที่เรียกว่าความเข้มข้นสักเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทีมแข็งแกร่งอยู่ไม่แค่ไม่กี่ทีม
และขณะเดียวกันถ้าเราไปดูองค์ประกอบต่างๆของสโมสรเนี่ย

ก็ไม่กี่ทีมก็คือไม่กี่ทีมใหญ่นี่แหละที่ลุ้นกัน
ถูกไหมครับ นอกนั้นเองเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบอะเราไปดูเรื่องของสนาม
ทีมเล็กนี่บางทีมนี้ยังอาจจะต้องไปยืมใช้พวกนักฟุตบอลจากโรงเรียนเข้ามาเป็นพันธมิตรด้วย
เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าลีกนี้อาจจะไม่ได้ว่าถึงขนาดว่าแข็งแกร่งมาก
แต่มันดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง มันจริงครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีลีกที่แข็งแกร่งเนี่ย
เราก็จะไปได้ดี สังเกตดูจากทั้งไอ้พวกของเยอรมัน อิตาลี อังกฤษ ฝรั่งเศส
ก็พวกเนี้ยก็จะได้เป็นขาประจำบอลโลกตลอด ก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็คือมีลีกที่แข็งแกร่งจริง
ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ พวกนี้ก็คือเป็นพวกลีกที่มีความแข็งแกร่งของเขาพวกเขาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยลีกที่แข็งแกร่งมันทำให้ทีมชาติแข็งแกร่งได้จริง เพราะว่ามันจะมีการแข่งขันทุกสัปดาห์
เก็บประสบการณ์ในทุกสัปดาห์ ได้เจอคนเก่งตลอดในสภาพการที่แข่งขันไม่ใช่แค่อุ่นเครื่อง เพราะฉะนั้นมันจะดีขึ้นจริงๆ
แต่เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยอาจจะเป็นภาพลวงตาว่าเราแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า

ถ้าคุณไปดูจริงๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีความพร้อมของแต่ละทีมเนี่ยน้อยมาก แต่ละทีมเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของสปอนเซอร์นี่ตัดทิ้งเลย
ผู้สนับสนุนเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เรื่องของแฟนบอลก็แทบจะไม่มีเลย จริง

รายได้เนี่ยคุณจะเอาจากไหน เขาต้องรออะไรรู้ไหมรอเงินสนับสนุนจากสมาคม เป็นหลักใหญ่ พอเงินสมาเอ่อเงินสนับสนุนไม่มีเขาทำไง เขาก็แย่แล้ว นี่คืออะไร นี่คือโครงสร้างที่มันดูมันกลวงไง อืม

ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงว่ามองมองแล้วมันอาจจะแข็งแกร่ง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหลีกรองๆที่มันจะขึ้นมาเนี่ย

อ่าแล้วพอขึ้นมาพอมันไม่แข็งปุ๊บเนี่ย

มันก็เลยกลายเป็นว่าทีมมันก็มีการแข่งขันกันอยู่แค่ไม่กี่ทีมแค่เนี้ย
แล้วเราก็จะได้ตัวผู้เล่นที่เป็นทีมชาติเนี่ยก็อยู่ในไม่กี่ทีมแค่เนี้ย
คุณลองดูดิในทีมชาติชุดนี้ มีนักเตะที่มาจากทีมเล็กๆ
มีมาจากไทยลีกสองมีไหม ไม่มีเลยก็มีแต่ทีมใหญ่ๆพวก
Top four Top five Top six ทั้งนั้นเลย
ทีมใหญ่ทั้งนั้น แล้วทีมอื่นๆล่ะมันเป็นยังไง
นี่ก็ถือว่ามันก็เหมือนกับเป็นการแข่งขันที่มันค่อนข้างที่ผูกขาดเป็นนิดหนึ่ง
แล้วก็มันจะมีความพร้อมอยู่แค่ไม่กี่ทีม
ความแข็งแกร่งมันก็เลยถูกว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาแค่บางทีม

ตอนนี้มันมีคำถามพี่ว่า

ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันเสริมได้ไม่จำกัดพี่โย
แล้วก็สามารถส่งลงในสนาม สิบเอ็ด คนได้ถึงเกมละ สาม คน

มันก็มีอยู่สองประเด็นคือตอนแรก
เราก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยถ้าคนไทยมันเก่งกว่า

มันส่งผลยังไงบ้างกับ
การพัฒนานักเตะทีมชาติมันจะเป็นเนื้อร้าย
เป็นภัยแฝงในอนาคตหรือเปล่า ชัดนะ คือถ้าเรามองกันจริงคือนักเตะเนี่ยปกติเนี่ย พื้นที่มันก็แทบ
จะไม่มีแล้วสำหรับพวกนักเตะไทยที่อายุน้อยๆถูกไหมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคุณไปดูเลยตอนนี้ไปเช็คดูรายชื่อของแต่ละทีม
ลีกหนึ่งเนี่ยคุณแทบจะไม่เห็นนักเตะยูยี่สิบสามเลยนะ

เพราะว่าเขาจะมีการเขียนเอาไว้ว่า ยู

เขาก็ต้องการเปิดตลาดของเขาสำหรับสโมสร

บางทีเนี่ย พอเริ่มติดธงปุ๊บเนี่ย
มันจะถูกตั้งราคาค่าตัวเวอร์

แล้วสามารถที่จะเปิดตลาดได้ด้วย

ถือว่าคุ้มตรงที่ว่าเขาไม่ต้องจ่ายเยอะ
เพราะเขาอาจจะมีแฟนคลับนักบอลคนนั้นอาจจะมีแฟนคลับในอาเซียนอะไรของ
เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโอเค
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีตรงที่ว่านักเตะไทยเราเนี่ยพวกอายุน้อยเนี่ยนะครับถ้าเกิดราคามันยังเวอร์เกินไปแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะแจ้งเกิดขึ้นมาเนี่ยมันยากมาก มันมีไม่เยอะ อืม
ก็แทบจะไม่เหลือแล้ว มันก็เป็นการที่เขาเรียกขัดขวางการพัฒนา อ๋อ

พี่โยคิดว่าแก้ยังไงเช่น

ผมว่าไอ้ตัวที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ย
สมมุติถ้าเราตัดไปเขาก็เขาไม่ใช้ก็ได้
โอเคมันก็มีผลในเรื่องของตัวผู้เล่นไทย

แต่ยังไงก็ดีเนี่ยมันก็ต้องพิสูจน์ฝีเท้าอีกถูกไหม

มันควรจะมีหลีกพวกเยาวชนไหม
ในการที่คุณเนี่ยจะสร้างขึ้นมาให้เขาได้มีโอกาสได้เล่นกัน
โอเคในระดับอายุไม่เกินยี่สิบสามก็ยี่สิบสองเลยก็ได้
เดียว ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะให้มันมีลีกไหมลีกในระดับเยาวชนมันไม่
ใช้งบประมาณอะไรมากคุณหาสปอนเซอร์มาก็ได้
หรือให้สโมสรเนี่ย หาส ปอนเซอร์ของ สโมสรมาสักคนละคนละเจ้าคนละเจ้าเออ สักเจ้าหนึ่ง
สโมสรเขาไม่ชอบเหรอผมว่าเขาชอบนะ
ถูกป่ะเพราะว่าสโมสรเนี่ยเขาก็อยากจะให้เด็กเขามีโอกาสได้เล่นกับพวกสโมสรอื่นบ้าง
แทนที่เขาจะเอามาดองไว้ มันไม่เกิดประโยชน์
เขาส่งมาให้ทีมอื่นก็โอเคก็อีกเรื่องหนึ่ง
พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เด็กพวกนี้ได้มีโอกาสประสบการณ์เล่นบ่อยๆเข้า
ทีมอื่นเห็นสนใจก็มาขอยืม
มันก็จะออกในลักษณะคือเปิดโอกาสให้เด็ก
ทั้งได้แข่งขันด้วย แล้วมีโอกาสที่จะได้เจอทีมใหม่
อาจจะได้ไปเล่นกับทีมใหญ่ของสโมสรต้นสังกัดเขาด้วย
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์มากกว่า
เรื่องที่คุณจะไปกำหนดโควต้าอาซ่งอาเซียนอะไรพวกนี้
กำหนดก็ได้หรือจะเลิกก็ได้
ผมว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก
เอาเป็นว่าคุณไปพัฒนาเด็กของเราเนี่ย
อย่าเอากฎตรงนี้มาเป็น มาเป็นแบบเครื่องเครื่องต่อรองหรือเป็นปัญหา อืม อืม เออพัฒนาเออพัฒนาให้แข็งแกร่งดีกว่าไหม ถ้าพัฒนาให้มันดีให้มันเก่ง ทำไมล่ะสโมสรมันจะไม่เอา อ่าเข้าใจแล้วคือพี่จะบอกว่าต้องมอง
ปัญหาให้ออก ไปแก้ที่ต้นตอมันอย่ามาแก้ที่ปลายเหตุอ่า เรื่องโควต้าอาเซียนปลายเหตุแล้ว เออใช่ใช่

Youth League เนี่ยโอเคเพิ่งกำลังจะมีใช่ป่ะ
แต่ระดับอายุมันขึ้นมาไม่ถึง ยี่สิบ
มันก็จะเวียนว่ายอยู่สิบกว่าสิบกว่าเนี่ย ใช่
ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว gap ตัวเนี้ย
พอพ้นจาก สิบเก้า ไปแล้วเนี่ย สมมตินะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด

แล้วถ้า เกิดว่าคุณต้อง ซ้อมอย่างเดียวคุณต้องซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมแต่คุณไม่มีโอกาสได้แข่งอะ เออผมเห็นด้วย อืม
เพราะไอ้เด็ก ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ที่พี่โยบอกเนี่ย
ถ้ามันก้าวขึ้นมาชุดใหญ่ได้เนี่ยมันจะไปไม่กี่คน
แต่ถ้าไอ้ที่ไม่มีเลยเนี่ยมันจะไม่มีเกมเลยนะ
ใช่ เพราะไอ้เด็กสิบกว่าเนี่ยมันมีเกมของระดับโรงเรียน
กรมภาระของการกีฬาจัดขึ้นมันมีตลอดอยู่แล้วไง

นะไอ้ gap เนี้ยพอ gap มันว่างไปแล้วคุณจะทำไงล่ะ
คุณก็ไปขัดขวางขวางการพัฒนาของเขา
ยกเว้นแต่ไอ้พวกเด็กมหัศจรรย์ทั้งหลายที่เราเห็นว่า

ก็ทีมในเอเชียจริงมันก็โมเดลแตกต่างกันเนาะ

กาต้าได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ

ไหมซาดีอาราเบียสร้างรูปแบบนึง
ญี่ปุ่นเกาหลีก็อีกรูปแบบหนึ่ง

แต่ผลงานมันก็ถือว่าดูจับต้องได้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
โยมองว่าไอ้สิ่งที่ทีมชาติไทยจะต้องเจริญรอยตาม
โมเดลไหนที่น่าจะเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์กับช่วงเวลานะขนาดนี้
เป็นเดือนเดือนฟุตบอลลีกเรายังไม่พัฒนาเป็นอาชีพ
กับวันนี้ที่มันเป็นอาชีพแล้วนักบอลมีเงินเดือนมากมาย
เล่นทีมชาติเพื่อเกียรติประวัติอะไรตอบโจทย์กับการไปบอลโลก
ผมว่าถ้าคุณจะมองระยะสั้นๆตรงนี้นะ ผมว่ายากมาก
ถ้าเป็นระยะตอนนี้นะระยะแบบคือโอเคสี่ปีข้างหน้า

สองพันยี่สิบหก เลย ไปยังไงอะ แม้ว่าโอ้โห มัน
ถือว่ามันยากนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกบรรดาแกนหลักของทีมเราทั้งหลายเนี่ย

กว่าจะถึงตอนที่จะไป สองพันยี่สิบหก นี่คือล่วงโรย

บางทีชนาธิปยังถอนตัวทีมชาติเลย
เพราะว่ามันกำศึกไม่ไหวอะถูกป่ะ

คือพูดง่ายๆเราก็เห็นแล้วความโรยของเขามันก็มีแล้วเห็นป่ะ
ธีราทรตอนนี้ก็สามสิบสองแล้ว อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็คือพูดง่ายๆเลยนะ
ทุกวันนี้เวลาเราแข่งขันรายการต่างๆเลยเนี่ย
โอเค ถ้าเราเจอทีมเล็กเนี่ยไม่มีปัญหา

พวกอินโดมาเลเวียดนามเนี่ย
เหมือนคุณเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่คุณเสี่ยงเสี่ยงดวงเลยนะ

ว่างวดเนี้ยคุณจะชนะหรือคุณจะเสมอหรือคุณจะแพ้

ว่าเราเจอพวกนี้เราตบเรียบ
เรากิน เรียบชนะ แน่ ยิง มากน้อยแต่ว่ารูปเกมมัน อ่า มันชนะแน่โอกาสมันมันมีเจาะเข้าไปข้างในแต่ตอนนี้มันเจาะยาก แล้ว แต่ ฟุตบอลเดี๋ยวนี้มันทันกันละ
บอลไทยเนี่ยพอเวลาไปเจอกับทีมใหญ่ๆ

ก็คือไอ้พวกซาอุอีรานอะไรพวกนี้

เงินเขาสามารถที่จะเก็บตัวต่อเนื่องอะไรก็ได้ของเขา

เพื่อที่จะมาพัฒนาฝีเท้าผู้เล่นในลีกของเขา

แล้วก็มีความฟิตทันกัน

คุณรู้ไหมว่าญี่ปุ่นเขาฝึกเด็กของเขายังไง
เด็กมีแค่อายุประมาณ สิบสาม สิบสี่
เขาไม่ได้ไปฝึกว่าคุณจะต้องแข่งให้เก่ง
ไม่ใช่ว่ามึงจะต้องชนะไม่ต้องอะไรเขาไม่ได้เน้นผล

กล้ามเนื้อเนี่ยมันยังไม่จำเป็นที่จะต้องสร้าง
การจ่ายบอลของเขานี่คือคุณต้องจ่ายให้แรงนะ

แม้กระทั่งการแบบว่าเตะต้องเตะหลังเท้าส่งแรงๆไอ้นี่ต้องรับให้อยู่
คือเขาเน้นตรงพวกนี้ในเมื่อทักษะ skill เขาเริ่มแข็งแรงแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาจะแกร่งทั่วแผ่นแล้ว
แล้วเขาก็ยังได้มีโอกาสได้แข่งในลีกของเขาที่แข็งแกร่งถูกไหม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเป็นองค์ประกอบรวมกันหมด
แต่ถ้าเกิดว่าคุณ skill แรกไม่ดีเลยตั้งแต่เด็ก
แล้วคุณหวังว่าตอนนี้คุณแบบว่าจะไปบอลโลกเนี่ย
ผมถามว่าคุณไม่มีพื้นฐานเลย วิชาพวกพื้นฐานพวกเนี้ย
ไม่ได้สุดท้ายคุณก็ไปไม่ได้
มีการพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เด็ก
ไล่มาเรื่อยๆเราอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย

มันจะไม่ใช่เป็นการก้าวกระโดดที่เหมือนกับการเสี่ยงดวง

วันนั้นแบบเขาบุกแทบตาย

คือพูดง่ายๆว่าเราตั้งรับได้ดีเราสวนตูมเดียวเราชนะได้
แล้วเราเกิดได้ไปจริงแต่ฐานเราไม่มีฐานเราไม่แน่น

เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรายังไม่ได้ไปหรอกถึงเราไปเราก็ไม่ควรไปแหละ
เอาจริงนะก็เล่นให้เต็มที่ดูไปดูสภาพตัวเองไป
แต่ไอตัวฐานจริงๆคือพื้นฐานของเยาวชน